หัวร้อนเลือดร้อนมาก

ถอยรถกระบะเข้าบ้านถอยไม่ได้โมโห
ล็อกคอเพื่อนบ้านเอาปืนยิงตายเลยครับ

มีรถมอเตอร์ไซค์จอดขวางอยู่แต่คนที่ตายไม่ใช่เจ้าของรถคันนั้น

ถูกต้องคือโมโหไงก็ถอยไม่ได้

ของชุมชนโรงหมูย่านครองเตยกรุงเทพ

มีคราบเลือดของคนเจ็บคนตายอยู่
คนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือนายสมชายหรือว่าเบส

ถูกยิงสองนัดที่หัวและท้องครับ

นะฮะเขาล็อกคอยิงหัวยิงท้องเลยนะครับ

อีกคนนึงบาดเจ็บคือนายพิทักษ์หอมจิตอายุ

ถูกยิงที่ท้องตอนนี้สาหัสนะฮะ

สอบถามพี่สาวของผู้ตายบอกว่ามือปืนเนี่ย
ที่ยิงน้องเขาเนี่ยคือนายคณพร
เมืองเอี่ยมหรือว่านุ
นุเป็นเพื่อนบ้านอยู่บ้านติดกันเลย
แล้วมีอาชีพเป็นพ่อค้าขายเนื้อวัวที่คลองเตย

นุเนี่ยนะกำลังจะถอยรถกระบะเข้าบ้าน

มันดันไปมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งจอดขวางอยู่
น้องชายของเขาเนี่ยผู้ตายนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าบ้าน
นุคิดว่ารถคันนั้นเนี่ยเป็นรถน้องชาย
โมโหก็มีปากเสียงกันโต้เถียงกันผ่านไปผ่านมาสักพักหนึ่ง
นุเดินไปในบ้านเอาปืนไปล็อกคอยิงท้องยิงหัวน้องชายจนตายครับ
ไปฟังเสียงพี่สาวผู้ตาย
นั้นเลยค่ะแล้วรถกระบะมันจะถอยรถเข้าบ้าน รถแล้วน้องหนูก็ไม่ได้รถมันมันก็ไม่ได้ถอยมันก็บอกว่ามึงนั่งมองอะไรมึงไม่ถอย ที่จะถอยเข้าบ้านอยู่คนเดียว
รถให้กูอะไรอย่างเงี้ย

ที่เมียมันเดินไปที่เมียมันเสร็จแล้วก็พกใส่นี้มา

แล้วก็ยิงขาน้องหนูเปี้ยงแล้วก็ล็อกคอน้องหนูแล้วก็ยิงหัว
อะไรเปียกเลยหนูร้องไห้หนูก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จะทำไงโอ้ยน้อง
หนูตายแล้วน้องหนูก็เก่งเลยเก่งเงี้ยเก่งแบบแบบมันเก่งแล้วมันชักแล้วอะ
โอ้พี่สาวเล่าได้แบบว่า ใช่ใช่ เขาอยู่ในเหตุการณ์
คือแบบยิงท้องก่อนแล้วล็อกคอยิงหัวแบบขมับเลยอะ
อันนี้คือป้องกันตัวก็ไม่ได้ชั่ววูบก็ไม่ได้
เพราะว่าคุณคิดแล้วแล้วคุณเดินเข้าไปเอาปืนในบ้าน
ใช่คือญาติผู้ตายบอกว่านุเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย
มักมีปัญหากับคนในชุมชนบ่อยครั้ง

ก่อนหน้านี้เคยถูกอีกฝ่ายหนึ่งชักปืนยิงใส่บ้าน
เพราะโดนหมาพิษบูของอีกฝ่ายไล่กัดมาก่อน
ก็คือมีปัญหากันมาก่อนแหละมีเรื่องบาดหมางกันมานะ แต่แต่ตำรวจขึ้นไปแต่ตำรวจปล่อยมัน มีแต่คนเกลียดมันทั้งหมู่บ้านเลยเพราะว่าบ้านมันมีแต่อาวุธสงครามผมพูดจริงๆเพราะหลานผมก็อยู่กับมันหลานผมว่าเคยไปช่วยงานบ้านมัน ก็แม่มันค้าเนื้อแต่เบื้องหลังไม่รู้ว่าแม่มันขายเนื้อแต่เบื้องหลังผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรเบื้องหลัง ทำงานอะไรครับ
ที่มันรวยเอารวยเอาทองเส้นเบ้อเร่อเนี่ยแล้วก็ปล่อยหมาพิษบูประกาศผมอะไม่ไม่รับผิดชอบ
ผมไม่ว่าเพราะเอาประกันสังคมไอ้ผมเอาบัตรสามสิบผมไปหาหมอ
แล้วก็ตอนนี้ค้างไว้คดีมันก็แจ้งความอยู่ที่นี่เหมือนกัน

หลังเกิดเหตุแน่นอนตำรวจจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
นายนุฮะนะครับแล้วพอเอาตัวไปที่โรงพัก
โอ้โหญาติมาเต็มไปหมดหมายถึงญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนของผู้ตายเองก็มากว่าห้าสิบคน
คืออยากจะเข้าไปรุมประชาธรรมคือโกรธแค้น
แต่ตำรวจก็ล็อกแล้วก็รีบเอาตัวผู้ต้องหาเข้าห้องขังไปเลย
นะฮะก็นายนุอ้างว่าที่ยิงเพราะเป็นการป้องกันตัว
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าและพกอาวุธปืน
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
โดนข้อหาหนักพอสมควรนะครับ
แค่ถอยรถเข้าบ้านไม่ได้แค่นี้เอง

เพื่อนบ้านกันอย่างที่บอกมันปัญหากระทบกระทั่งรายวัน
มันต้องอยู่ด้วยกันให้ได้นะ